อ่ายังหายใจไม่ทั่วท้องนะสำหรับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้น
ใช่ฮะ ต้องลุ้นกันรายสัปดาห์เลยล่ะค่ะ
ว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนจะจบลงอย่างไรนะฮะ
ต้องดูนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นทางออกเนี่ย
ความหวังไปอยู่ที่คณะกรรมการสมณฉัน ต้องบอกความหวังส่วนหนึ่งนะ
ความหวังส่วนหนึ่งใช่ค่ะแต่จนป่าเนี้ย ครับ
ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยค่ะถูกไหมคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้น่าสนใจนะคะว่าจะทันการหรือเปล่านะคะ
ติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติมจากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ยังต้องรุ้นกันต่อว่าความเป็นไปของบ้านเมือง
ตกลงว่ามันจะเป็นยังไงต่อ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน
ซึ่งเมื่อกี้คุณบุ๊กก็ได้รายงานไปแล้วว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้น
ถึงแม้ว่าการชุมนุมจะสลายตัวไปอย่างสงบแต่ว่ามันก็มีเหตุระทึกขึ้นมาเรื่อยๆ
ทุกครั้งที่มีการชุมนุมเราก็หายใจไม่ทั่วท้องว่ามันจะมีเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นไหม
มันจะมีเหตุที่ทำให้เราระทึกใจอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วจะเป็นยังไงต่อ
เมื่อคืนนี้ก็ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเห็นข่าวหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
รอยเตอร์เนี่ยเขามีภาพภาพหนึ่งผมคิดว่า เป็นภาพที่คนไทยไม่ค่อยได้เห็นนะ
มีมีเพจออกมาว่า มี เยาวชนเนี่ยเป็นนักเรียน เยาวชนเดินนำหน้าอย่างนี้
แล้วเขาตั้งคำถามว่า ขนาดมีกาดแบบนี้ยังต้องเจอกับการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอีก
อันนี้ก็เป็นเหตุผลของทั้งฝ่ายตำรวจเหตุผลของฝ่ายผู้ชุมนุม
แต่ปัญหาก็คือว่า หลังจากนี้ไปผู้ชุมนุมเขาก็ประกาศ
ว่าเขาไม่หยุด เขาไม่เลิก เขาไม่ท้อ เขาไม่หมดมุก เขาจะเดินหน้าต่อ
แล้วจะเป็นยังไง ความหวังที่จะพึ่งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์
ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการถึงแม้ว่าเราจะให้กำลังใจนะครับ
แต่ว่าดูแล้วก็คือว่ากว่าจะตั้งกรรมการให้ครบตามที่ต้องการ
อย่างเช้าวันนี้ก็ได้ยินว่าท่านประธานชวนจะไปพบประธานองคมนตรี
เพื่อจะหารือเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
จะเชิญเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมไม่รู้
ท่านชวนหลีกภัยบอกว่าการเวลาเรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเร่งรัด
ยังพอมีเวลา ฟังดูคล้ายๆกับว่าท่านบอกว่าภายในสิ้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย
คงจะตั้งกรรมการได้ คำถามก็คือว่า ช้าไปไหม
กว่าจะได้กรรมการกว่ากรรมการจะประชุมกัน
กว่าจะได้ข้อยุติกว่าจะชี้ข้อยุติว่าให้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นำไปปฏิบัติ
และที่สำคัญก็คือว่า เขาจะนำไปปฏิบัติไหม

ฉะนั้น ทั้งหมดทั้งปวงต้องให้กำลังใจประธานชวนอย่างที่ว่า
ถึงแม้ว่าบางฝ่ายเช่นฝ่ายผู้ชุมนุม
ฝ่ายผู้ชุมนุมเขายืนยันว่าเขาจะไม่เข้าร่วม ในคณะกรรมการชุดนี้
หลายคนบอกว่าถ้า คู่ขัดแย้งไม่เข้าร่วม
แล้ว ผลของการ ของการวินิจฉัยของการวิเคราะห์นำไปสู่การตัดสินใจ
ชี้ทางออกเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติไหม

กับอาจารย์สุขุมนวลสกุล
อดีตอธิการบดีรามคำแหง
ท่านสุขุมท่านมีหลักคิดดีครับ

ถึงจะมีทุกฝ่ายเข้าไปเป็นกรรมการ
คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเข้าไปเป็นกรรมการ
แต่ถ้าผลของคณะกรรมการชี้ออกมาว่า

ฝ่ายนั้นควรจะทำอย่างนั้นเพื่อหาข้อยุติ
แล้วแต่ละฝ่ายไม่ยอมรับ กับการชี้ทางออกนั้น

แต่ถึงแม้ว่าคู่ขัดแย้งจะไม่เข้าร่วมเป็นกรรมการ
แต่ว่าเมื่อคณะกรรมการชี้ทางออกมา
แล้วเขายอมรับ นำไปปฏิบัติ

ฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบของกรรมการไม่ใช่มีปัญหา

ทั้งสองฝ่ายที่เขาชี้ทางออกมาแล้วจะยอมรับปฏิบัติไหม

ถ้าฝ่ายที่ครองอำนาจอยู่
ถ้าเขาชี้ทางออกมาว่าสถานการณ์อย่างนี้
ผลเอกประยุทธ์ต้องลาออก
แล้วก็แก้ไขรัฐมนูล
พลเอกประยุทธ์จะยอมลาออกไหม

ถ้าสมมุติว่ากรรมการชุดนี้ชี้ทางออกว่า

จะต้องหยุดชุมนุมถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกและการแก้ไขรัฐมนูล
ส่วนเรื่องการปฏิรูปสถาบัน
ถ้าคณะกรรมการชุดนี้บอกว่าเอาไว้ก่อน
ไม่มีการพูดถึงเรื่องสถาบัน
ไม่มีการ ปฏิรูปสถาบัน

และสองข้อนี้นายกยอมลาออก
แล้วเดินหน้าการแก้รัฐมนูล

ฝ่ายที่ชุมนุมจะหยุดชุมนุมไหม
นายกจะยอมลาออกไหม

ฉะนั้นก็ตกผลึกได้ว่า
กรรมการจะครบหรือไม่ครบ
จะมาคู่ขัดแย้งจะเข้ามาร่วมพูดคุยหรือไม่

สำคัญก็คือว่าเมื่อชี้ทางออกแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ตรงกับใจตัวเอง

ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้เอาไปปฏิบัติ
ความสำคัญจึงอยู่จึงอยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนเรื่องข้อเรียกร้องที่
ไปเสนอให้ชัดดาวน์ให้ปฏิวัติอะไรต่ออะไร

ไม่ไม่ไม่ต้องเอามาเป็น
ไม่ต้องเอามาใส่ใจว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ว่าล่าสุดเขาก็ปฏิเสธกันแล้วนะครับว่า

ความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งที่ถือว่า
เป็นเรื่องจราเข้ขวางคลองขึ้นมา
เขาเรียกร้องให้แก้รัฐมนูล
แล้วจริงตอนนี้เท่าที่ฟังเสียงส่วนใหญ่เนี่ย
มีคงมีการแก้รัฐมนูลแน่
แต่มีเสียงอีกเสียงบางเสียงบอกว่า
จะไม่ยอมรับร่างของไอลอ
แต่ยอมรับร่างของพรรคฝ่ายค้าน
ยอมรับร่างของฝ่ายพรรครัฐบาล

ก็ดูเหมือนว่าน่าจะได้เสียงเกินสี่ร้อยเกินแปดสิบสี่เสียงหนึ่งในสาม
ดูแล้ววาระรับหลักการวันที่สิบเจ็ดนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
แต่ว่าแหมเมื่อเช้ามีข่าวขึ้นมาอีกว่า
สวสวสี่สิบแปดคน

เพื่อให้ประธานชวนส่งเรื่องไปถึงรัฐมนูลตีความว่า
การแก้รัฐมนูลเนี่ยขัดรัฐมนูลไหม
สก็นำโดยเจ้าเก่าล่ะครับ

คุณเกรียงศักดิ์รัตนวราหะกับ กับคุณ เจนครองธรรมนั่นนะอ้าวสอง
คนสองคนนี้ก็จะเข้าไป ก็จะเข้าชื่อกัน
อันนี้ก็มาในลักษณะจระเข้ขวางคลอง
บรรยากาศเขากำลังไปดีๆเอามาเป็นอย่างนี้
ส่วนเรื่องของคุณศิระ
เจนจาคะ กับปารีณาไกรคุป นั่นก็ถือว่า
ออกมาในช่วงจังหวะที่ที่ทำให้คุณชวนเสียกำลังใจหรือเปล่า
แต่คุณชวนท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านไม่เสียกำลังใจหรอกครับ
เพียงแต่ว่าลักษณะอย่างนี้จราเข้ขวางคลอง
กวนน้ำให้ขุ่น ทำให้บรรยากาศที่เขากำลังจะแก้ไขปัญหา
ต้องมามันไม่ถึงขนาดสะดุดหยุดชะงัก
คือจริงแล้วเนี่ย เราที่เป็นผู้บริโภคข่าวติดตามข่าวเนี่ย
ดีที่สุดคืออย่าถือสาหาความครับ ผมทำข่าวการเมืองมาสี่สิบกว่าปี
อยู่กับข่าวมา ทุกสมัยของสภาผู้แทนราษฎร
จะมีคนประเภทนี้อยู่เสมอ คนที่ประเภทที่ว่าพูดจาอะไรก็ปล่อยให้พูดไป
เราไม่ถือสาหาความอย่าไปถือ คนไทยเนี่ยเขาถือว่า
ถ้าเราไม่ถือเสียเราก็ไม่เราก็ไม่ทุกข์เราก็ไม่เครียด
ฉะนั้นเราก็หวังว่า มาจนถึงเช้าวันนี้เที่ยงวันนี้
ทางออกต้องมีครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย
ไม่รู้จะจบยังไง ฝ่ายผู้ชุมนุมอย่างที่บอกสักครู่
เขาก็จะเดินหน้าชุมนุมต่อเขาก็จะคิดมุกใหม่ขึ้นมาต่อ
ถ้าฝ่ายพลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าจะไม่ลาออก
ตั้งคำถามตลอดว่าผมทำอะไรผิดแล้วก็ไปพูด
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาว่าหาคนที่ซื่อสัตย์ให้ได้เท่าผมก่อน
หาคนที่ซื่อสัตว์ให้ได้มากกว่าผมก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
อ้าวลักษณะอย่างนี้จะมองเห็นเลยนะครับว่า
ไม่มีทางที่จะได้ข้อยุติได้จนกว่าจะรอว่า
คณะกรรมการชุดนี้จะว่ายังไงและนี่คือสถานการณ์ประเทศไทย
มาจนถึงเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณปุ้ยครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ